ยิ่งใกล้เลือกตั้งแบบนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นวิธีการแปลก ค่ะ
คืออดีตผู้ใหญ่บ้านนะเขากล่าวหาว่านายอำเภอท่าศาลาเนี่ย
ขนลูกน้องมาขึ้นกระบะมากลางดึกมาทำอะไร
มาข่มขู่ ให้สนับสนุนพรรคพรรคหนึ่ง อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวเถอะชีวิตจะไม่ปลอดภัยครับ
จะเรียกว่าเป็นวิชามานโค้งสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังดู
เป็นวงจรปิดจากบ้านของนายอำมาตย์ครับ นายอำมาตย์เนี่ย
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าในอำเภอท่าสาราที่นครศรีธรรมราช
แล้วเขาอ้างว่าเนี่ยรถสองคันนี้ที่เข้ามา
คันหน้าเป็นกระบะแล้วก็มีชุดอศของอำเภอท่าสารา
พาปืนมาครบทุกคนพกปืนมาครบทุกคนแล้วคันหลัง
คันหลังมีนายเอกชัยนายอำเภอท่าสารานั่งมาด้วย
ลงมาปุ๊บออกมาต่อว่านายอมาตย์ครับแล้วก็บอกว่าอมาตย์
อย่ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะแต่หากจะช่วยหาเสียงเนี่ย
ให้ช่วยผู้สมัครของพรรค เดียวเท่านั้นแต่ไม่ได้พูดชื่อนะ
คุณผู้ชมไม่ได้บอกนะว่าพรรคอะไร แล้วก็ยังบอกอีกว่าไม่เช่นนั้นนะ
อมาตย์ ผมจะไม่รับรองชีวิตและทรัพย์สินของคุณ
อามาตย์หวาดกลัวคุณผู้ชมฮะคุณอามาตย์ก็เลยเอาคลิปนี้
ไปแจ้งความที่สภ.ท่าศาลาให้ตำรวจดำเนินคดี
แล้วก็ต้องย้ายเลยนะนายอำเภอท่าสาราคนนี้
ให้ย้ายออกนอกพื้นที่โดยด่วนเนื่องจากนายอำเภอท่าศาลามีตำแหน่ง
เป็นประธานกกตเขตเก้าไปซะด้วยสิคุณผู้ชม
ผมก็ลงมาท่านบอกว่าอยู่อยู่คันหลังนะอยู่คันหลังผมก็ไปไปคันหลังท่านบอกว่าผมนี่ มีอิทธิพลในหมู่บ้านไปข่มขู่ ชาวบ้าน ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมบอกว่าให้มันอยู่พักแกนะให้อยู่พักแก แกก็ คุย
เหมือนกับว่าถ้าไปอยู่ภาคอื่นเหมือนกับว่า ไม่รับรองความผิดชอบอย่าง
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางโต๊ะอิหม่ามในพื้นที่

ตัวเขาเองไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหน
พูดคุยกันแบบนี้ถ้ามีอะไรไม่ถูกต้องก็ควรเรียกไปคุยกันในเวลาราชการ
แล้วยังไงล่ะเนี่ยคุณผู้ชมในอำเภอท่าสาราอย่างนายเอกชัยสุนทรต้องชี้แจงหน่อยไหม
คือตำรวจเขาพยายามติดต่อนะพยายามติดต่อในอำเภอท่าสารา
จะถามเรื่องนี้แต่แม่วันหยุดพอดีเลยก็เลยไม่สามารถติดต่อได้ครับ